เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะต้องถามคุณผู้ชมและคุณทัศนัยด้วยว่าคุณรู้จักเต่ากระอานไหม

คือเต่ากระอาเนี่ยมันเป็นเต่าหายากใกล้ศูนย์พันธุ์แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าตามันหรือไม่ได้ยินชื่อ
แต่ล่าสุดมีชาวประมงเขาไปเจอที่จังหวัดสงขลากันค่ะ
นี่แหละค่ะคือเต่ากระอานหน้าตาแบบนี้
น้ำหนักมาเนี่ยยี่สิบสองกิโลกรัมนะคะ

คนที่ไปเจอมันคือนายสนองเครือแก้ว
เป็นชาวบ้านตำบลหานโพในอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงค่ะ
จับได้ขณะที่กำลังนำเรือหางยาว
ออกทอดแหจับปลาที่ปากคลองขุดริมทะเลสาบสงขลา
พอเขารู้ว่าเป็นเต่ากระอานที่หายากใกล้ศูนย์พันธุ์นะ
รีบติดต่อเจ้าหน้าที่เลยบอกว่าให้ช่วยเอาไปอนุรักษ์หน่อย
ซึ่งเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลหลวง
ก็รีบมารับตัวเต่ากระอานไปดูแลเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่าเต่ากระอานเมื่อก่อนนะคะ
เคยมีอยู่ชุกชุมริมทะเลสาบสงขลาฝั่งจังหวัดพัทธลุง
ซึ่งเต่ามันมักจะขึ้นมาวางไข่ที่ชายหาดบ้านหาดไข่เต่าในอำเภอเขาชัยสน
แต่เต่ากระอันมันก็เริ่มหายไปจากทะเลสาบช่วงหนึ่งค่ะ
จนกระทั่งห้าปีก่อนจังหวัดพัทธลุงเขาได้นำเอาเต่ากระอานที่เพาะพันธุ์ได้เนี่ย
ปล่อยคืนสู่ทะเลสาบตามพระราชสวนีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า
เพื่อให้ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ
ถ้าชาวบ้านคนไหนพบเห็นเต่าหน้าตาแบบนี้
เห็นไหมกระดองข้างหลังมันจะมีเหมือนบานยกขึ้นนิดนึงนะคะ
ถ้าใครเห็นเต่าลักษณะแบบนี้นะคุณผู้ชม

อย่าเอาไปต้มอย่าเอาไปทำยำแกงอะไรกิน
บางคนก็ ขูดหาหวยก็มี มันหายากจริง